เอาละค่ะกลับมาติดตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้จะเริ่มต้นพาไปดูเหตุการณ์ต่อเนื่องจากภาพวงจรปิด
ที่จังหวัดนครราชศรีมา
กรณีที่ปรากฏภาพหญิงคนหนึ่งเข้าไป
ฉกเงินจากกระเป๋าของแม่ค้าที่เป็นกระเป๋าผ้ากันเปื้อน
ในนั้นมีเงินอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท
กล้องวงจรปิดจับได้แต่ว่าไม่ชัดเจน
ว่าจริงแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนฉกไปจริงหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจตั้งข้อสงสัยเพราะว่าภาพก็ยังไม่ได้เห็นชัด
ว่าเขาเป็นคนเอาเงินออกจากกระเป๋าแม่ค้าไปจริง
เดี๋ยวตำรวจจะไปดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็จะไปสอบถามพยานบุคคลเพิ่มเติมว่ามีใครเห็น
เหนือจากมุมกล้องตรงนี้อีกหรือเปล่า
หรือว่ามีใครเข้าไปในร้านช่วงที่กล้องไม่ได้บันทึกไว้
แล้วก็ไปขโมยเงินในนั้นออกไปหรือเปล่า
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตจากทางตำรวจอีกหนึ่งกรณีนะคะ
แต่นี่เป็นเหตุการณ์ที่บันทึกไว้คุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมในตลาดย่าโม
อำเภอเมืองนครราชศรีมาที่คนร้ายเนี่ยไปฉกผ้ากันเปื้อน

สูญเงินไปกว่า ห้าหมื่นห้าพัน บาท
เหตุเกิดในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเนี่ยผู้หญิงคนนี้ตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะ
อายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีรูปร่างสันทัดแต่งกายภูมิฐาน
ทำทีไปซื้อของในร้านเข้าไปหยิบของประชิดตัวแม่ค้า
ที่กำลังจะเอื้อมของเอื้อมมือไปหยิบของให้
แล้วก็ใช้จังหวะนั้นนะคะล้วงเข้าไปฉกเงินในกระเป๋า
ผ้ากันเปื้อนของแม่ค้าหายไป
แม่ค้าเองก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.นครราชสีมา
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกคเชนเตสะเตอาเสตะปุตตะ
ผู้กำกับการสภเมืองนครราชศรีมาบอกว่า
คือตอนนี้ตำรวจนำคลิปนี้ มาตรวจสอบหาประวัติอาทยากรรม
ซึ่งในคลิปอย่างที่บอกไปไม่สามารถจับภาพขณะคนร้าย
ฉกเงินได้ชัดเจนมากนักเนื่องจากว่ากล้องเนี่ยถูกบดบัง
แต่ว่าแม่ค้าผู้เสียหายและพนักงานเก็บขยะในตลาด
สองคนนี้ระบุตรงกันว่าหญิงในภาพเป็นคนร้ายที่มาฉกเงินไป
ขณะนี้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนเร่งสอบปากคำพยานและก็ผู้เสียหาย
รวมทั้งไปหาหลักฐานเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดหลายๆจุด
ไปดูเพิ่มเติมว่าช่วงวันและเวลาดังกล่าว
มีใครเข้ามาขโมยเงินของแม่ค้าไปหรือไม่
พร้อมกันนี้จะไปสืบค้นว่าหญิงในภาพเป็นใคร
หลังจากนั้นจะเชิญตัวผู้หญิงคนนี้มาสอบปากคำอีกครั้ง
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่นะคะ
โดยสพเมืองนครราชศรีมาก็ยืนยันว่าคดีนี้

แล้วก็จะเร่งดำเนินการสืบสวนหาคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ
ส่วนเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเป็นเบอร์ของสภ.เมืองนครราชสีมา
หากใครเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นหรือว่าได้เบาะแสอย่างไร
ก็สามารถโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมได้นะคะ
เพื่อที่ได้จับคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ